ข่าวต่อไปนี้ไม่รู้จะเป็นข่าวกีฬาหรือข่าวบันเทิงดี

เหตุการณ์นี้นักร้องที่ว่าที่โดนชกเนี่ยคือคุณศรีสุวรรณจัญญา
ซัดซะปากแตกเลยค่ะ

ดูกันหน่อยนะคนที่มาซัดเนี่ยโอ้โหใส่สูตรผูกไทยมาเลย

มันเป็นสิทธิ์ของผมอยู่แล้ว แล้วคุณมีสิทธิ์อะไรมาชกผม ทำไม ทำไม ฮะ ไอ้ร้องเลย พรรคก้าวไกลอย่างนี้ พรรคเพื่อไทยอย่างนี้ ฮะ ร้องมั่วเลย เดี๋ยวไปเจอกันในศาล
โอ้โหเนี่ยอาจารย์ที่ใส่สูตรนะ

ร้องอยู่นั่นแหละ ร้องไปทุกพักเลย ค่ะ
นี่แหละขัดประชาธิปไตย
ร้องอยู่ได้คุณคำหยาบมาเพียบ